ส่วนที่ฉะเชิงเซานะครับก็มีหญิงวัยหกสิบเก้าปีคนหนึ่งนะครับ
ก็ปกติแล้วก็จะมีอาการหลงลืมอยู่แล้วเดินออกจากบ้านไปนะแล้วข้ามถนน
ค่ะ ถูกรถชนนะฮะจนล้มลงที่ถนนก็พยายามที่จะร้องขอความช่วยเหลือ
แต่โชคร้ายจริงครับเพราะว่ามีรถพ่วงสิบแปดล้อขับมาแล้วก็ทับนะฮะ
คือไม่เห็น คือทับร่างจนแบบ คือร่างแหลกกระจายเกลื่อนถนน
อืมชิ้นส่วนของอวัยวะต่างต่างนะครับเหตุการณ์นี้นะครับ
เกิดขึ้นที่บริเวณก่อนถึงปั๊มแก๊สถนนสุริโสธรขาเข้าบางประกงในพื้นที่
บ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซานะครับท้องที่ของสพแสนภูดาต
หลังจากรับทราบเหตุตำรวจกับทีมกู้ภัยก็ไปตรวจสอบนะครับอ่า
ตอนแรกเนี่ยพบคนเจ็บถูกรถพ่วงสิบแปดล้อทับนะฮะ
แล้วก็ มีรถมาทับซ้ำอีกหลายคันนะครับจนเสียชีวิต
ซึ่งร่างเนี่ยแล้วก็ชิ้นเนื้อกระจัดกระจายอยู่เกลื่อนถนนเลย
ถ้าดูจากระยะทางรัศมีแล้วเนี่ยคือประมาณห้าสิบเมตร
นะที่ร่างแหลกระจายไป ก็ต้องใช้ผ้าถุงสีดำอะ ค่ะ
มา คลุมมาห่มมากองแล้วก็เอาชิ้นเนื้อเนี่ย
มากองใส่กันไปอะ ก็คือเอามามารวบรวมกันนะคะ
แล้วก็ตามญาติผู้เสียชีวิตมานะครับจนทราบว่าผู้ตายชื่อว่านางขาน
ศรีถนนชัยอายุหกสิบเก้าปี ลูกสาวชื่อนางดวงสมรอายุสี่สิบเก้านะครับ
ก็พักอยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุ บอกว่า แม่ป่วยเป็นโรคหลงลืม
แล้วชอบเดินหายออกไปจากบ้านต้องตามหากัน
เมื่อคืนนี้แม่ก็หายไปไม่รู้ว่าเดินออกไปไหนนะครับ
แต่ก็ยังคิดอยู่ว่าน่าจะเดินข้ามถนน แล้วแม่ก็ถูกรถชนเสียชีวิตจริง
ส่วนพนักงานปั๊มแก๊สบอกว่าเมื่อคืนนี้มีคนขับกระบะ
เข้ามาเติมแก๊สแจ้งว่าเห็นคนเจ็บถูกรถชน
นอนอยู่กลางถนน นะคือคนที่เห็นเนี่ยเขาบอกว่า ค่ะ
เห็นคนเจ็บถูกรถชนอยู่กลางถนนเนี่ยชูมือขอความช่วยเหลืออยู่ด้วย
ก็คือล้มลงไปแล้วแต่ว่ายกไม้ยกมือทำนองว่าช่วยด้วยอะค่ะ ใช่
แต่ทีนี้ระหว่างที่คือยังไปช่วยกันไม่ทันเลย
มีรถพ่วงสิบแปดล้อขับมาครับ ขับมาเลนกลางอะ
แล้วมองไม่เห็นว่ามีคนเจ็บนอนอยู่มันมืดด้วยหรือมั้ง
อะไรก็แล้วแต่ ก็ทับร่างเข้าไป เป็นเวลากลางคืนนะคะ
คือจากเจ็บอยู่ถูกทับซ้ำเสียชีวิตฮะแล้วทีนี้รถพ่วงสิบแปดล้อครับ
คือทับตรงกลางเลยแล้วก็ยังมีรถอีกหลายคันที่ขับผ่านมาอีก
อืมก็ทับเข้าไปอีกซ้ำซ้ำกันไปจนร่างกายชิ้นเนื้อ
กระจัดกระจายเกลื่อนถนนเลยนะครับ อ่าก็แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ